ช่วงอยู่ที่ผ่านมาใครไปภาคเหนืออีสาน
คงได้สัมผัสกับอากาศหนาวลมเย็นที่พัดเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
ในขณะที่คนกรุงเทพเองก็ได้เจอกับอากาศหนาวลมเย็นบ้าง
แต่ว่าอาจจะไม่หนาวเท่าในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย

เพราะว่าอากาศเย็นนั้นมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็จะทำให้หลายพื้นที่อากาศนั้นจะเย็นลงกว่าเดิม
สิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของสภาพอากาศในช่วงกลางวัน
นั่นหมายความว่าในช่วงกลางวันแสงแดดจะค่อนข้างแรงเป็นพิเศษ
เพราะว่าอากาศนั้นจะมีลักษณะแห้งลมแรง
ใครที่จะจุดฟืนจุดไฟก็ต้องระวังเป็นพิเศษ

นี่คือการคาดการณ์ลักษณะอากาศนะครับที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไป

แล้วก็ที่สำคัญสีม่วงที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้คือ
พื้นที่ที่มีอากาศเย็นนะครับจะสังเกตว่ามีการแผ่ลงมาจนถึงบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ก็คือในพื้นที่ภาคเหนืออีสานตอนบนจะสังเกตว่ามีการเข้ามาปกคลุมหลายพื้นที่เลยทีเดียว
นั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้เนี่ยนะครับอากาศนั้นก็จะเย็นลงต่อเนื่อง
ภาพนี้แสดงลักษณะการก่อตัวของกลุ่มฝนนะครับเป็นภาพรวมเฉลี่ยปริมาณฝนที่ตกลงมา
แผลลงมานั้นสามารถที่จะดันเอาความชื้นดันเอาฝนนั้นดันลงมาจนถึงมาเลเซียละทีเดียว
นั่นหมายความว่าในพื้นที่ภาคใต้ฝนมีโอกาสที่จะตกน้อยลง
แต่สิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของคลื่นนะครับที่อาจจะมีความรุนแรงเกิดขึ้นในพื้นที่ฝั่งอ่าวไทย
มาดูกันหน่อยว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในพื้นที่ภาคเหนืออากาศจะเย็นลงอีก
โดยเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียต
อีสานเนี่ยนะครับเช่นเดียวกันครับต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบหก องศาสูงสุด สามสิบสาม นะครับ
นี่คือพื้นราบส่วนบริเวณยอดภูอยู่ที่ประมาณลบเก้าองศาเซลเซียตนะครับ
ส่วนพื้นที่ภาคกลางพบว่าอากาศเย็นในตอนเช้ากับตอนกลางคืน
มีลมแรงเป็นพิเศษต่ำสุด สิบเก้า องศานะครับ
พื้นที่ภาคตะวันออกพบว่ามีอากาศเย็นในตอนเช้าครับ
มีลมแรงต่ำสุดประมาณ สิบเก้า องศาครับสูงสุดประมาณ สามสิบสี่ องศาเซลเซียส
ส่วนทะเลนั้นมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยอาจจะต้องระวังหน่อยนะครับโดยเฉพาะตอนล่าง
นครราชศรีมาพัทธลุงสงขาปัตตานียะลานาราธิวาส
อาจมีฝนตกหนักเกิดขึ้นในพื้นที่
ฝั่งอันดามันนั้นจุดที่ต้องระวังก็คือ

คลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร ต่ำสุด ยี่สิบสอง องศาเซลเซียสนะครับ
กรุงเจออากาศเย็นลมเย็นในช่วงเช้ากับช่วงค่ำนะครับ

แต่ว่าความชื้นนั้นลดลงก็อาจจะทำให้

นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไป

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ